ช่วงนี้บอกเลยเตรียมเสียงกรี๊ดกันได้เลย
เพราะว่างานเริ่มกลับมาแล้วคุณผู้ชม
แล้วพอพูดถึงรถแห่ก็ต้องนึกถึงราชินีรถแห่
เป็นใครไปไม่ได้ค่ะน้องใบปอรัตยานั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะถูกอกถูกใจในห้างประจักรชัยหายทองคำ
ขอลงทุนเลยทุ่มเงินให้กว่าห้าล้านบาทคุณ

เนรมิตรถแห่ให้กับสาวใบปอค่ะ
เตรียมไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงถึงที่กันเลย
แห่คันนี้เขามีชื่อด้วยนะ
สาวใบปอตั้งชื่อให้ว่าเต้ายักษ์ใบปอ
โดยสาวใบปอบอกว่ารถแห่คันนี้นะคุณผู้ชมนะ
เป็นแบบรถแห่แบบเวทีระบบไฮดรอลิกไม่ธรรมดานะ
เปิดข้างในออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเวที
มีหลังคาจอดเล่นเปิดคอนเสิร์ตได้เลยทุกที่ค่ะ
เหมาะกับการเปิดการแสดงแบบใครจ้างนะมาเลย

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์และบรรยากาศรถแห่กันหน่อยจ้า
รถแห่ของเรานะคะเป็นรูปแบบของรถแห่ที่สามารถแห่เคลื่อนที่ได้นะคะ
หรือว่าเปิดข้างได้นะคะเป็นเวทีเลยก็ได้
แล้วก็จะมีลำโพงด้านข้างลำโพงด้านหน้าด้านหลังนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าลำโพงก็จะรอบตัวรถเลยนะคะ
แล้วก็ระบบเสียงนี่ รับรองว่าดังแน่นอนนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีเจ้าภาพติดต่องานมาเรื่อยแล้วนะคะ
ก็มีตั้งแต่ของปีนี้แล้วก็ข้ามปีกันเลยนะคะตอนนี้นะคะ
แล้วก็เร็วนี้นะคะฝากรอติดตามผลงานเพลงใหม่ของปอด้วยนะคะ
ชื่อผลงานเพลงว่าติดรอบอแก่รถแห่บอผาดนะคะ
แล้วก็ฝากรถแห่ใบปอรัตยาด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ติดโรคแก้รถแห่มาผ่าน รถเขาสวยคุณผู้ชมค่ะ
พอพูดเรื่องรถเห็นเป็นรถนำโชคมงคลไง
ส่องป้ายทะเบียนกันนิดหนึ่งละกันนะคะ
ทะเบียนเต้ายักษ์ไปปอก็คือ แปดหกหนึ่งสามสี่สอง ขอนแก่น
รถสวยรวยทรัพย์เขาบอกรถคันนี้จะไปหาทรัพย์หาสินให้เขานะคะคุณผู้ชม

ใหญ่คันโตนะเฮงปังแน่นอนนะจ๊ะ